บอกเลยว่าณเดชน์ยายาเนี่ยรับรองว่าเดี๋ยวมีข่าวดีกันแน่นอน
ได้เจอพี่นักข่าวนะขออัปเดตเรื่องความรักนิดนึงก็ละกัน
โถเพราะคนคลั่งรักล่าสุดมีวันว่าง
ก็เลยขอไปพักผ่อนกับหวานใจและครอบครัวของน้องยายา

มีกิจกรรมทำตลอดเลยนะกินข้าวออกกำลังกาย

ถามว่าเจอกันครั้งนี้คุณพ่อน้องยายา
คุยเรื่องอนาคตหรือเปล่าแต่งงแต่งงานหรือเปล่า

เจ้าตัวณเดชน์บอกว่านะคะด้วยความที่เป็นผู้ชายเหมือนกันไง
ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้สักเท่าไหร่
แต่เมื่อถึงเวลาค่ะท่านคงแนะนำอยู่แล้วเนาะ
และบอกอีกด้วยนะคะว่าดีใจคุณพ่อเนี่ย
เมตตาแล้วก็เอ็นดูณเดชน์มากเลยค่ะ
มีโอกาสก็เลยไปอยู่กับคุณพ่อของน้องด้วย

พ่อเป็นคนตลกครับคนตลกครับ

ผู้ชายก็จริงไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากสักเท่าไหร่

เมื่อถึงเวลาเขาก็คงจะคงจะแนะนำอะไรเราอยู่แล้วแหละครับ
ยินดีด้วยนะสุดยอดไปเลย

หล่ออย่างพี่ชาคริสแย้มนามกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เจอทั้งทีอัปเดตเรื่องทายาทนิดนึง
ตอนนี้ลูกชายคนแรกน้องโพลเนี่ยเผลอแป๊บเดียว
สี่ขวบจะห้าขวบแล้วค่ะเป็นหนุ่มแล้ว
พี่ชาคิดบอกว่าใจหายเหมือนกันโตเร็วและที่สำคัญคุณผู้ชมดูซะก่อน
แสบสันสุดแสบสนสุด
ส่วนแพลนคนที่สองถูกถามว่า

เจ้าตัวบอกว่าพยายามมาตลอดสองปีนะ
มาวันนี้ครบรอบแต่งงานห้าปีแล้ว

น้องโพทักว่าเมื่อไหร่จะมีน้องให้หนูล่ะคะ

เดี๋ยวคืนนี้จริงจังกันแล้วนะ

พยายามอยู่พยายามอยู่

เพราะว่าด้วยวัยด้วยอะไรอย่างที่เขาพูดกันตลอด

เล่าให้ฟังแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูคือ

แบบก็ถามแม่แบบว่าเมื่อไหร่จะมีน้องให้หนู

อย่าว่าชาคิดรอเลยค่ะพวกเราก็รออยู่ ใช่